จีนได้ไหว้บรรพบุรุษไหว้เจ้าได้เขียนแก้ชงอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีค่ะจริง
เต็มเลยป่ะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ชัวร์นะเพราะว่าจริงๆแล้วมัน

ถ้าแก้ได้ก็ก็จะไปแก้ค่ะก็
เมื่อวานนี้ไปวัดเล่งเน่ยยี่มาแล้วอะค่ะ ก็ไปแบบเขาเรียกอะไรให้ให้เขียนแบบแก้ชง เรื่องล่าสุดเห็นว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นมา
ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาไปไปปีที่แล้วช่วงคริสต์มาสค่ะ เป็นยังไงบ้างทริปนี้สนุกสนานแค่ไหน ก็ดีใจเราไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ถามมีว่ามีไหมก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเหมือนกุ๊กกิ๊กกัน
มากกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยสวีทอะไรแบบนั้นเท่าไหร่ ช่วงนี้เราก็มีกิจกรรมร่วมกันเรื่อยๆอย่างมีถ่ายบงถ่ายแบบ
เอ่อถ่ายปฏิทินอันเนี้ยคือถ่ายถ่ายกับ
แล้วก็เขาก็เลยมีไอเดียว่าโอ๊ยทำไมไม่ทำบัตรส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
เราเคยทำของเราส่วนตัวคนเดียว
ก็เลยเราก็เลยทำมาแค่สามร้อยเล่ม
แต่คนที่เรารักเขารักเราแต่
เขินไหมคะ เขินไหมระหว่างถ่าย ตอนแรกเมย์ก็กังวลว่าเพราะเมย์ไม่ไม่ไม่เคยไปดูเวลาเจทำงาน
ถ่ายงานก่อนไม่รู้ว่าเขาจะทำได้ไหม เฮ้ยเขา professional มากค่ะ เพื่อนเมย์ยังแซวว่า

อย่างเงี้ยแค่นี้คนก็จะอ้วกแล้ว เอาแบบแบบเท่ๆ ก็เลยออกมาเป็นแบบที่เห็นนะคะ พอมันหวานมากคนก็เลยแซวว่าเอ๊ะเป็นการถ่ายพรีเวดดิ้งหรือเปล่า เออเก็บไปใช้พรีเวดดิ้งเลยไหม

แต่ก็ ก็ปีนี้คิดว่ามันปีที่แล้วอะเราเราจะ
ลำบากใจในการ ประหม่าในการออกไปข้างนอกด้วยกันหรือการที่สัมภาษณ์สื่อหรืออะไร
แฟนคลับจริงๆก็ครอบครัวเพื่อนฝูงก็ยอมรับได้หมดแล้วก็ปีนี้น่าจะคบกันแบบสบายๆ เรียกว่าปีนี้คือสบายใจมากขึ้นเลยสบายใจมากขึ้น สบายก็ปกติเหมือนคนที่เขามีแฟน ที่เจเขาไปทำงานไอ้ที่ไปไปที่นู่นนะคะที่คนถามกันอย่างนี้เราเองจะแบบน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย ไม่
เมย์เองเป็นคนที่แบบผลักดันช่วยอีกทีนึงไปเลยไปเลยไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เราชอบเราชอบเห็นแฟนเราแบบ เก่งขึ้นเรื่อยๆ เราอยากให้เขามีพัฒนาการ
เราอยากให้เขาเป็นที่ยอมรับในหมู่กว้างขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อยากเห็นเขาไปไกลที่สุดอะค่ะ
ไม่ห่วงค่ะถ้าจะมีคนมาปลื้มเยอะขึ้นยิ่งดีค่ะดีใจ
มีกำหนดจะบินไปเยี่ยมอีกเมื่อไหร่อะคะไปเยี่ยม
เขายังไม่ได้ไปนะคะ ก็ไปเดือนกรกฎาที่
ที่เห็นว่าไปอันนั้นคือไปงานแถลงข่าวเฉยๆ
แต่ฟุตบอลไม่มีเวลาว่างเลยอะ ตอนนี้ต้องต้อง ชินแล้ว
แลกของกันนิดหน่อย ไม่ได้มีแผนที่จะไปฉลองอะไร ไม่มีเพราะ plan ไม่ได้ plan ไปเดี๋ยวเขาไม่ว่างแล้ว

ที่มีคนเห็นตรงนั้น เป็นกำ
ลังใจให้เราขอบคุณมากๆค่ะ
แลอะไรในเจบ้างเช่นการแต่งตัวหรือคิวงานหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ?
คิวงานไม่ได้ยุ่งเลย เรื่องงานนี่ไม่ยุ่งเลยไม่ไม่เราไม่รู้เลยบอกตรงว่าเมย์ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลอะไรเงี้ยตารางงานเมย์

เอ่อเมย์จะดูแลในเรื่องของ

แต่เขาเขาก็น่ารักเขาก็ยอมไง

เราเราเราก็อายุมากกว่าเขาอะ

คือใครอะคะเพราะว่าไม่ถามเขาเขาเขาไม่มีผู้จัดการ

ทองเมืองทองเป็นคนดูแลเขาแต่ก็จะมีคนที่สนิทอะไรอย่างเงี้ยที่
แบบคอยหางานอะไรให้อะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่รู้เขาไม่มีผู้จัดการ
นี้เราซีเรียสกับข่าวที่แบบอยู่ก็มาโจมตีเราอีกแล้ว
เออถามเขาเองดีกว่าเพราะว่าเมย์เมย์ไม่รู้เลยตรงเนี้ยเพราะว่า
เมย์ไม่มีส่วนได้เสียเมย์ไม่เคยเอ่อไปหางานหรืออะไรให้เขาแต่จะมี
บางอย่างที่เขาจะมาปรึกษาเราว่า
ตัวเองอันเนี้ยค่าตัวน้อยไปไหมหรืออะไรบาง
คือเราเราก็แนะนำในส่วนที่เรามีประสบการณ์มากกว่า

มันก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าเมย์จะช่วยเขา
หรือบางคนที่คิดจะแบบมาโกงเขาอะไรอย่างนี้
ถ้าอะไรที่เรา เราช่วยได้เราเราก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เขาก็เขาก็มีมีคนที่จะหวังผลประโยชน์เยอะค่ะ โอเค